หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่รถไฟ
พุ่งชนรถบัสกะถิ่นที่จุดตัดทางรถไฟที่ฉะเชิงเซา

ครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีคนที่ร่วมทำพิธีอยู่คนหนึ่งอยู่ดีก็ร้องไห้
เขาบอกว่าสัมผัสถึงวิญญาณของดีเจอูได้อะค่ะ ทำไมคุณรู้ เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราจะบวชเวลางานได้สะดวกหน่อย เขานั่งอยู่ตรงไหนอะยังไม่ได้คุยกับเขาเลยนี่เขาบอกแล้ว
นี่ค่ะนี่คือที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุนะคะ
จุดตัดทางรถไฟคลองแขวงกลั่นฉะเชิงเศร้า
ครอบครัวของดีเจอูค่ะนายปัญจพลตรูสมุนอายุยี่สิบเจ็ดปี
ได้นิมนต์พระบุญส่งจันทิโมหรือหลวงปู่อีทนะคะ
จากจังหวัดชนบุรีมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
แต่อย่างที่คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ระหว่างที่ทำพิธีมีลูกศิษย์ของหลวงปู่อะค่ะ

เขาบอกว่าเขาสื่อสารกับวิญญาณของดีเจอูได้

เสียใจที่ไม่ทันได้บวชให้แม่เคยสัญญากับแม่เอาไว้ว่าจะบวชให้นะคะ

แล้วก็บอกว่าก็ลูกเคยสัญญาไว้จริงว่าจะบวชให้
หลังจากสอบเข้าบรรจุเข้าทำงานที่รัฐวิสาหกิจ

คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณแม่นะคะ
นางสุดท้ายที่วัดบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

จู่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทักมาแบบนี้
ลูกชายไปนั่งใกล้แล้วบอกเรื่องบวช
แม่บอกว่าลูกชายพูดจริงก็งงเหมือนกัน
ว่าเขาสัมผัสได้จริงเหรอเขารู้ได้ยังไง

เหมือนกับลูกชายมาเรียกแม่แม่

แม่บอกว่าสงสัยลูกอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตไปแล้ว

มามาหาแม่วันแรกเมื่อคืนไม่มาเลย
ได้ยินเสียงเรียกเรียกเวลางาน

ใช่เขาคงยังไม่รู้ตัวว่าเขาเสียชีวิต
ที่ปรายศนีย์ก็บอกที่ทำงานก็กลิ่นให้คุ้งหมดเลย
หัวใจสลาย
คือตอนนี้เข้าบ้านเหมือนลูกเนี่ยที่อยู่ที่เดินได้กินได้

ตอนนี้ลูกไปทำงานเดี๋ยวเย็นลูกก็กลับ
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้บอกเลย

ที่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ครอบครัวของนางสาวพวงพยอมคานแก้วอายุสามสิบสามปีนะครับ
วันนี้ก็มาจากมหาสรคามนะครับ
นางสาวพงพยอมนี่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ

ก็มีญาติญาติมาแทนนะฮะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ย
โอ้โหญาติญาติบอกมาไม่ได้เลยนะฮะ อืม

เชิญดวงวิญญาณลูกวันนี้ไม่ได้เลยนะครับ

จากการพูดคุยเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ทางนางสาวพงพยอมเนี่ย

ตอนที่อยู่บนรถบัสของคณะกฐิน

หลังรถนี่เปิดเพลงเสียงดังมาก
คือเดี๋ยวย้ายไปนั่งข้างหน้าดีกว่า

สุดท้ายแล้วนะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

เพื่อเอาวิญญาณเอาขวัญกลับไปสู่
ถ้าไม่มาช้อนไม่อะไรไปทางอีสานก็จะคิดห่วง

อยากบอกว่า มารับแล้ว

เขาไม่ค่อยชอบเสียงอะไรเออะมาเทิงค่ะ
ญาติญาติก็มาจากมหาสรคามกัน มา ในพื้นที่ก็ต้องให้วินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยขี่รถนำทางมา
พี่วินคนนี้นะครับพอเสร็จพิธีเรียบร้อย ญาติญาติบอกว่าเดี๋ยวก็จะให้เงินนั่นแหละนะ
เพราะว่าก็เหมือนกับจ้างมาให้นำทางมาเพราะไม่รู้เส้นทางแต่พี่วินคนนี้เข้าใจดีมากนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเราที่ไปเนี่ยบอกไม่เป็นไรไม่คิดเงินครับถือว่าทำบุญแล้วก็เนี่ย
จะได้พาหลวงพ่อท่านไปส่งที่วัดด้วย นะก็ถือว่าทำบุญให้กับดวงวิญญาณผู้สูญเสีย ค่ะ
ประมาณอย่างนี้นะครับ นางสาวพุงพยอมเป็นลูกสาว
คนโตของครอบครัวนะครับที่บ้านบอกว่าเป็นเสาหลักของบ้านนะครับ
มาทำงานอยู่ที่สมุทรปราการที่โรงงานทุกเทศกาลก็จะไปช่วยพ่อแม่เนี่ย
ทำนานะกลับบ้านไปช่วยทำนาอะไรพวกนี้นะครับ
ส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ล่าสุดส่งเงินครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ย
ให้เงินพ่อกับแม่มาเจ็ดพันบาทเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่ญาติ
เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เป็นค่างวดรถจักรยานยนต์
กับน้องชายุสิบแปดด้วย แล้วก็รับปากพ่อกับแม่ว่า
เดี๋ยวจะสร้างบ้านให้เสร็จนะแต่ว่าตอนนี้เสียชีวิตไปซะแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมคะทางอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดคลองแขวงกลั่นค่ะ
นายสรรเกษมศุกร์ก็บอกว่าบริเวณทางข้ามรถไฟตรงนี้ค่ะ
มีอุบัติเหตุบ่อยนะคะมีคนเสียชีวิตบ่อย
ก็จะมีการทำบุญกันทุกปีนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มาเกิดเหตุการณ์นี้
ปีนี้ตั้งใจจะทำบุญในวันที่สิบหกตุลาคมก็เลยฝากประชาสัมพันธ์กับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ถ้าหากสะดวกก็ไปร่วมทำบุญกันได้นะคะก็ไม่ต้องเตรียมอะไรไป
ทางชุมชนจะเตรียมไว้ให้ทุกอย่างค่ะ